แต่ถ้าใครอยากจะไปเที่ยวคุณผู้ชมมาทางนี้เลยนะคะ
เพราะว่าดิฉันยังจะแนะนำที่ท่องเที่ยวที่บ้านดิฉัน

พาไปชมผาหมออีแดงค่ะ
ตอนนี้นะวิวสวยคุณผู้ชม

โผล่พ้นขึ้นมาตามแนวขอบฟ้า

ความน่ารักของเธอมันส่องมาแล้วแยงหัวใจ

เพราะว่าบรรยากาศแบบนี้ถ้าไปกับคนรัก
นะไปกับคนที่เราชื่นชอบเนี่ย

ที่จังหวัดศรีสะเกดอำเภอกันทรลักษณ์นี่แหละ
มีนักท่องเที่ยวไปชมตะวันขึ้นบริเวณสามแผ่นดิน
ก็คือพื้นที่ลาวกัมพูชาแล้วก็ประเทศไทยนั่นเองนะคะ

เพราะอากาศหนาวเย็นอาจจะทำให้เราเจ็บป่วยได้
แต่ถ้าใครนะคุณผู้ชมดูแล้วเนี่ย
รนทนไม่ไหวอยากจะไปเที่ยวนะจ๊ะ

ณอุทยานแห่งชาติเขาพระวิหารอำเภอกันทะลักษณ์จังหวัดศรีสะเกด

สถานีอุตุนิยมวิทยาศรีสะเกดเขาบอกว่า
มวลอากาศเย็นจากจีนเนี่ยแผลลงมาอีกระลอกนึง
ก็เสริมพื้นที่ตรงนี้ที่มันมีอากาศเย็นอยู่แล้ว

เป็นอากาศเย็นที่นำเข้าจากประเทศจีนฮะ
ปลอดภัยนะปลอดภัยไม่ต้องห่วงโควิดนะคะ

โดยเฉพาะที่ศรีสะเกดพื้นที่ตรงนี้ที่วัดมาล่าสุดนี้นะคะ
อุณหภูมิก็จะลดลงไปอีก สองถึงสาม องศาเซลเซียส
ก็เอามาดูเผื่อว่าใครอยากจะไปท่องเที่ยวในช่วงวันหยุดยาวเนี่ย
ชาวศรีสะเกดยินดีต้อนรับนะคะ
ก็ไปเที่ยวชมกันได้เพราะว่าระหว่างทางขึ้นไป
คุณก็จะได้ชมทัศนียภาพข้างทางที่สวยสดงดงาม